แซ่บจริงนะคะแซ่บคูณสองจริงๆนะคะนาวินต้าที่จริงเขาไม่อยากจะมีเรื่องมีราวหรอกนะเกี่ยวกับรถนะ
แต่ว่ามันมีนะคะคนเนี่ยมาปล่อยค่ะคุณผู้ชมปล่อยคลิปกล้องวงจรปิดนะ คดีนี้มันเป็นคดีเก่าเมื่อปีที่แล้วนั่นเองคุณผู้ชมค่ะใช่ค่ะอา
เกิดมาหนึ่งปีแล้วแต่ว่าเขาไปแจ้งความที่สอนอทองหล่อคุณผู้ชม
แล้วทีนี้เป็นยังไงหน้ากล้องวงจรปิดออกมาชัดขนาดนี้นะคะ
ไปส่องดีอุ้ยตายอุ้ยตายเห็นคนคล้ายหน้าดาราสาวคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งเพิ่งมีผลงานซีรีส์แนวแบบแรงๆเลย

เขาบอกไปตรงไปเต้นหน้าเสาทงอะไรอย่างนั้น
เขาว่าเขาว่ากันว่าแบบนั้นนะคุณผู้ชมนะ
ก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดนะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการต่อ
ส่วนคนที่คิดว่าเป็นดาราสาวติดแรงนะ

เอาจริงนะถ้าใครดูคลิปมันก็คงเดาไม่ยากเลยนะว่าเธอเป็นใครค่ะ
คอมเมนต์ก็พุ่งเป้าที่เธอคนเดียวเลยนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ดรหนุ่มค่ะที่ก่อนจะแต่งงานนะ
สาวคนนี้ก็เคยเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกัน
แล้วก็จบความสัมพันธ์ไปแบบไม่ค่อยดี
คบกันแหละแล้วก็เลิกรากันไปนะคุณ
แล้วคือที่รอยที่รถเนี่ยไม่ได้เป็นแค่รอยกรีดแบบเส้นตรง
เป็นคำสั้นดิฉันเปลี่ยนตัวอักษรให้จากตัวเอฟเป็นตัวแอล

เออนะคะก็เป็นแบบสไตล์ฝรั่งที่เขาชอบว่าว่ากันนะคะ
ซึ่งก็หยาบคายนั่นแหละแล้วก็โดนรอบคันเลยนะคะ
คือแจ้งไว้ที่สนทองหล่อและ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าคุณนาวินต้าจะมีข้อหาแจ้งเพิ่มหรือเปล่า

คือมันก็เป็นเรื่องเก่าก็ไม่รู้ว่าคุณนาวินต้าเนี่ยอยากจะเอาเรื่องหรือเปล่านั่นเองนะคะ